ท่านผู้ชมครับการเมืองไทยวันนี้นะฮะตกลงชัดเจนแน่นอนนะครับว่าจะมีการเลือกประธานสภาผู้แทนรัษฎรกันเนี่ย
วันที่สี่กรกฎาคมนี้ เพราะว่าวันนี้มีหนังสือส่งไปถึงบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเรียบร้อยแล้ว อันนี้ยืนยันชัดเจน ค่ะ
วันที่สามมีรัฐพิธีก่อนนะวันที่สี่เลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร ค่ะ
วันนี้ฟังทางเพื่อไทยก่อน เอาแบบให้สัมภาษณ์กันแบบ ได้ยินกันแบบอย่างเป็นทางการนะ
ข้างซ้ายมือของหน้าจอน่ะนั่นคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพัก

ซึ่งเป็นคณะเจรจา ของพรรคเพื่อไทย
ในการเจรจากับพักก้าวไกลเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร

วันนี้หัวหน้าพักเพื่อไทยแล้วก็แกนนำพักนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าวันที่สองกรกฎาคมนี้ ได้ข้อสรุปจบกันแน่นอน

โดยนัดหารือกันของคณะเจรจาระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย
ช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่สองกรกฎาคม

หลังจากนั้นพอได้ข้อสรุปเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรแล้ว
ก็จะนัดประชุมแกนนำก็คือหัวหน้าพักแปดร่วม
หัวหน้าพักแปดพักร่วมรัฐบาล สามร้อยสิบสอง เสียงเนี่ยในซีกของก้าวไกลเนี่ย

เชื่อว่าจะไม่มีการเลื่อนอีกแล้ว
ทีนี้มันมีข่าวมาก่อนหน้านี้
บอกว่าเพื่อไทยเนี่ย เสนอสูตรใหม่ไปให้กับทางก้าวไกลเขา
คือสิบสี่บวกหนึ่ง สิบสี่บวกหนึ่ง
ของนายกของก้าวไกลแล้วก็ประธานสภาของเพื่อไทย
ถ้าก้าวไกลยังไม่โอเคเอาอย่างนี้ไหม
เพื่อไทยเนี่ยให้ก้าวไกลเป็นสิบห้ารัฐมนตรีบวกหนึ่งนายกก็ได้
ส่วนเพื่อไทยเอา สิบสาม รัฐมนตรีลดลงมา
แต่ขอหนึ่งประธานสภาผู้แทนเหมือนเดิม
คุณภูมิธรรมบอกว่าสูตรนี้งงเลยนะฮะ
ไม่เคยได้ยินไปเอามาจากไหน
เพื่อไทยไม่เคยเสนอสูตรนี้ให้กับก้าวไกล
ยังยืนยันสูตรเดิมคือสิบสี่บวกหนึ่ง
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนี่ไม่ใช่ของใหม่หรือว่าเพิ่งเสนอนะ
คุยกันครั้งแรกเพื่อไทยก็บอกก้าวไกลไปว่าอย่างนี้นี่แหละ
ขอสิบสี่รัฐมนตรีบวกหนึ่งเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนรัศดร
แต่พักก้าวไกลไม่เคยให้คำตอบกลับมาเลย
หัวหน้าพักเพื่อไทยหมอชนนั่นเสริมนะฮะ
บอกวันนี้เข้าใจดี ว่าเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับสอง
และเพื่อไทยก็เคารพพักอันดับหนึ่ง
คือพักก้าวไกลมาตลอด ไม่เคยแย่งตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร
ที่เสนอไปเนี่ย คือการขอให้ก้าวไกลพิจารณา
ไม่ใช่การยื้อแย่งไม่ได้บีบบังคับ
เพราะเข้าใจดีว่าพักอันดับหนึ่งควรได้สิทธิ์
จะเป็นนายกหรือประธานสภาผู้แทนรัศดร
ถ้าเสนอไปแล้วขอไปแล้วตำแหน่งประธานสภาแล้วเขาไม่ให้
เพื่อไทยค่อยกลับมาพิจารณาว่าจะเอายังไงต่อ
นักข่าวก็ถามต่อว่าจะถึงขั้นวงแตก ไหมเนี่ยได้รับสิทธิ์เป็นประธาน
ถ้าเกิดก้าวไกลเขายืนยันว่าเขาไม่ให้
คุณหมอชนน่านบอกทุกวันนี้เนี่ยแม่
มันเหมือนกับว่ามันอยู่ด้วยกันแล้วมันไปไหน นะครับท่านเป็น

ก้าวไกลกับเพื่อไทย คงจะแยกจากกันไม่ได้

เอาลองฟังตรงนี้ดูนะฮะ
เราเข้าใจครับว่าโดยหลักแล้วเนี่ย
พรรคได้อันดับหนึ่งเขาควรจะได้รับสิทธิ์เป็นประธาน
เราก็ถือสิทธิ์นั้นไงเราเลยจริงขอเข้ามาว่า
เราจะทำงานร่วมกันเพื่อดุลยภาพในการทำงาน
ท่านเป็นประมุขฝ่ายบริหารแล้วเราขอเป็นประมุขนิติบัญญัติ

มันไม่ได้เป็นการยื้อแย่งนะแล้วก็ไม่ได้เป็นการหักหลังพี่น้องประชาชนแต่ประการใด
เขาจะให้ไม่ให้เราเนี่ยเราต้องการคำตอบเป็นหลักการเท่านั้นเองครับ
จริงการเสนอ สิบสี่บวกหนึ่งเนี่ยนะครับ
เสนอบนพื้นฐานว่าคะแนนมันไล่เลี่ยกันแล้วก็เราอยากรักษา
อารมณ์ความรู้สึกของแฟนคลับทั้งสองฝ่าย
เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายสามารถร่วมมือกันได้และก็ทำงานต่อไปกันได้
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ
วันนี้คุณหมอชนน่านที่ให้สัมภาษณ์เนี่ย
ถึงขั้นบอกว่า
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตำแหน่งประธานสภาแล้วก้าวไกลเขาไม่ยอมเนี่ย

เพราะเราถูกมัดด้วยอานัทของประชาชนแม้เราอยากออกไปแต่เราออกไม่ได้
ซึ่งเรามีสิทธิ์ด้วยที่จะออกไปแต่ว่ามันไม่ชอบทำ
เราถูกพี่น้องประชาชน ยี่สิบห้า ล้านเสียงมัดเรากับก้าวไกลให้ติดกัน

คุณหมอชนนั่นถึงใช้ถึงขั้นใช้คำว่า
แม้เราแม้แต่เราเสนอขอตำแหน่งประธานสภา เนี่ยครับ ไม่ใช่ มันเหมือนกับ เป็นการคลุมถุงชนกันไปแล้ว
ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธแล้ว เจตจำนง ยี่สิบห้า ล้านเสียงสำคัญ ที่สุด นะครับทุกอย่าง มาลงที่เพื่อไทย หมดเลย คือเขาไม่เข้าใจ
ยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันนั่นแหละ จนสุดท้ายปลายทางนั่นแหละ
ส่วนที่พักก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมครับแน่นอนว่าพักก้าวไกลเนี่ย
เขาประกาศชัดเจนว่า วางตัวหมออ๋อง ปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลก
ให้เป็นประธานสภาผู้แทนรัศดร คุณภูมิธรรมบอกว่าก็ถือว่า
เรื่องนี้เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับการดำเนินการของก้าวไกลเขา
แต่เพื่อไทยไม่เคยเสนอชื่อใครประธานสภาผู้แทนรัศดร
เพราะเคารพการพูดคุยกันที่ณขณะนี้มันยังไม่ชัด
เมื่อยังไม่ชัดจะไปเคาะชื่อได้ยังไงว่าจะให้ใครเป็น
เพราะสองพักยังไม่ได้ตกลงยังไม่ได้สรุปกันเลยว่าจะให้ใครเป็น
คุณหมอชนนั่นก็กล่าวเพิ่มเติมนะฮะบอกว่าพักเพื่อไทยตอนนี้
เรารู้ดีว่าเราเป็นอันดับสองต้องระมัดระวังอย่างมาก
ในการเสนออะไรออกไป แม้แต่การเสนอขอตำแหน่งประธานสภา คือบาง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
ตอนนี้เหมือนกับพ่อแม่จับลูกคลุมถุงชนไปแล้ว อืม ถ้าเขาไม่ยืนการไม่ให้ ก็เป็นสิทธิ์ของเขาไงครับเขาเป็นพรรคอันดับหนึ่งอะเราก็จะได้กลับมาพิจารณาว่าเมื่อเขาไม่ให้แล้วเนี่ยเพื่อไทยเราเป็นพรรคอันดับสองเราจะพิจารณาอย่างไรในการร่วมทำงานกับเขาเนี่ย
เราจะพิจารณาอย่างไรเราจะทำงานแบบไหน
เน้นนะครับแม้เราอยากออกไปซึ่งเรามีสิทธิ์ด้วยนะที่ออกไปแต่ว่ามันไม่ชอบธรรม
เราถูกพี่น้องประชาชน ยี่สิบห้า ล้านเสียงมัดเรากับก้าวไกลให้ติดกัน มันเสมือนพ่อแม่เรา นะครับ
เราเป็นลูกเนี่ยเขาจับคลุมถุงชนให้มาแต่งงานกันเนี่ยเราไม่มีสิทธิปฏิเสธจริงๆครับ
เมื่อก้าวไกลเขาไม่ให้เราก็ต้องมาพิจารณาว่าเขาไม่ให้เราก็ไม่ควรจะต้องรับใช่ไหมครับ
เจ้าบ่าวมารับตัวเจ้าสาวต่างนานาตอนนี้กลายเป็นคลุมถุงชน
คือพ่อแม่จับให้แต่งงานกันโดยไม่ได้รักกันอย่างนี้เหรอคะ?
ตอนนั้นสู่ขอกันใช่ไหม สู่ขอดิวเลิฟดิ

คลุมถุงชนนี่คือไม่ได้รักกันแต่ว่าโดนผู้ใหญ่บีบบังคับให้แต่งงานกันนะ
แต่อยู่ไปเดี๋ยวก็รักกันเอง

เสียงอ่อนลงนะคะเดี๋ยวก็
มีลงมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองอย่างนี้หรือเปล่า

ทุกผู้ชมครับแต่ทีนี้ไอ้เรื่องที่ว่ามันจะรอยร้าวหรือเปล่า

คุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์

ห้องประชุมร่วมกันระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลนะ
อันนี้เขาประชุมแกนนำพักนะไม่ได้ประชุมคณะเจรจาประธานสภา

นี่เห็นไหม อ่า แดงก็เพื่อไทยส้มก็ก้าวไกลใช่ไหม
นี่ฮะเพื่อไทยก็
คันดิเดตนายกนะครับนอกจากคุณอุ้งอิงก็มีคุณเศรษฐาทวีสินนะ

มีคุณหมอพรมมินนะฮะที่เป็นประธานกรรมการด้านเศรษฐกิจของพัก

คุณจักรพงศ์แสงมณีนายทะเบียนพัก
ก้าวไกลมีคุณพิจารณ์ชาวพัฒนาวงศ์
มีคุณสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพักก้าวไกล
ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง

คุณสิริกัญญาก็ทวิตรูปพร้อมข้อความ
บอกหารือร่วมกัน
เพื่อวางแผนงานบริหารทำงานต่อ

คิดเห็นอย่างไร คอการเมืองลองพูดคุยกันหน่อยนะครับ เพจไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์ทาง YouTube ด้วยนะครับไลน์ที่หน้าจอด้วย ท่านผู้ชมครับหมออ๋อง ของทีมเรา
แคนดิเดตประธานสภาของพักก้าวไกลนะครับ

นายพิธาจะลงพื้นที่ขอบคุณชาวพิศนุโลก

ที่ลานแอโรบิกสวนชมน่าน

ก้าวไกลเขาจะเน้นไปจังหวัดที่ส่วนมากก็จะเน้นที่ได้แบบยกจังหวัดแลนด์สไลด์ก่อนใช่ไหม
พิศนุโลกพอดีเลย ช่วงจังหวะสอสอ

พรรคก้าวไกลพร้อมเข้าร่วมประชุมสภา
หากมีการเรียกประชุมสี่กรกฎาคมนี้

ทาง เลขาธิการสภา

อาจจะรอเวลาว่าสองพักเขาจะพร้อมเมื่อไหร่

เพราะว่าเขาต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนสามวัน

เพื่อเลือกประธานสภาได้เพราะฉะนั้นตอนนี้แน่นอนแล้วนะฮะ

ไม่จำเป็นต้องเลื่อนนะฮะสี่กรกฎาคม
นัดประชุมได้เลยการโหวตเลือกประธานสภา
คุณชัยธวัฒน์ก็เชื่อว่าจะเรียบร้อยดี

ก้าวไกลเพื่อไทยได้ข้อสรุปก่อนแน่นอน

ตามเจตนารมณ์ของประชาชน

แจ้งไปยังสอสอชุดที่ยี่สิบหก
นัดประชุมสภาสี่กรกฎาคมนี้
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

ให้สมาชิกปฏิญาณตน

ประธานสภาผู้แทนรัศดร

รองประธานสภาผู้แทนราษฎร

ท่านผู้ชมก็ดูไทยรัฐทีวีตั้งแต่เช้า
กรกฎาคมวันนั้นอะ ลากไปเลยค่ะยาว

ทีนี้ตอนนี้ระหว่างที่คนกำลัง
โฟกัสหรือว่าจับตาไปที่ก้าวไกล
เผื่อไทยถ่ายทียังไงแบบไหนไปดู

เป็นยังไงฮะ เพราะพักร่วมก็โดนเลื่อนเหมือนกันถูกไหมเวลาประชุมต่างๆเนี่ย
วันนี้ไปคุยกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิเตมียเวทนะคะ
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยก็บอกว่า

ในนั้นเนี่ยมีเขียนระบุชัดเจนว่าทุกคนจะสนับสนุนนายพิธาเป็นนายก
แต่ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องเก้าอี้ประธานสภาเลย
ถามว่าประเด็นนี้มันมีโอกาสทำให้เกิดรอยร้าวได้หรือเปล่า

ก็มีสิทธิ์แต่อยากให้กำลังใจมากกว่า
ให้มันจบด้วยดีได้บ้างเสียบ้างอย่าไปคิดมาก

ทีนี้เราก็เลยถามว่าระหว่างหมออ๋องคือนายสัตวแพทย์ปฏิพัฒน์ใช่ไหม

แคนดิเดตเก้าอี้ประธานสภาเนี่ย
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มองยังไง
๊าเสรีบอกว่าถ้าให้พูดในแง่ของการทำงานเนอะ
ก็ต้องตอบตรงว่าคุณหมอชุลนานมีประสบการณ์มากกว่าอยู่แล้ว
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นคนไหนยังไงนะ
เพราะสุดท้ายมันก็ต้องรอผลการเจรจาพูดคุยแหละ
จะเอาไปรวมไปโยงอะไรอย่างทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก

จะตกลงร่วมกันยังไงนะฮะ

พรรคอื่นพรรคเสรีรวมไทยไม่ได้เกี่ยวด้วยนะ
เพียงแต่ว่าก็ให้กำลังใจให้ตกลงกันให้ได้นะครับ

ผมคิดว่าการทำงานร่วมกันในสภาเนี่ยมันสำคัญกว่านะฮะที่จะแตกหักกัน
มันต้องแยกกันให้ออก นะเลือกประธานสภาก็ส่วนหนึ่งเลือกนายกก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมฮะ
ถ้าเอามารวมกันเดี๋ยวมันตกลงกันไม่ได้หรอก ใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้น ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้มันก็ไม่ไม่ใช่ตัวที่ควรจะมารวมกันด้วย
ส่วนทางฝั่งนายวัศวรรษพวงพรศรีหัวหน้าพักเพื่อไทยรวมพลังก็บอกนะคะว่า
ไม่อยากให้ตำแหน่งประธานสภามาทำให้การจัดตั้งรัฐบาลต้องหยุดชะงัก
อยากให้สองพักแก่นำเนี่ยยอมถอยกันคนละก้าวได้ไหม
เพราะเชื่อว่าคุยกันได้แล้วก็ให้กำลังใจทั้งสองพัก
เพราะพี่ใหญ่อย่างเพื่อไทยยืนยันแล้ว

ขอให้ยืนหยัดบนหลักการส่วนรวมเป็นกลาง
ไม่ใช่ยืนบนหลักการส่วนตัวก็พอ

เขาอยากเห็นวัฒนธรรมการเมืองแบบใหม่ค่ะ ให้คำนึงเสมอเลยว่า วันอาทิตย์เนี้ยนะครับก็อยากให้
ทุกท่านนะครับได้โปรดรอเถอะครับนะครับว่าผมมองว่าต้องต้องจบแน่นอนนะครับ เอ็ม โอ ยู คือหัวใจหลักที่เราลงนามไปแล้วเรายังยึดหลักตรงนี้อยู่ ส่วนความคืบหน้าเรื่องของการรายงานตัวสสนะคะ

ในการเข้ารายงานตัวก็มีสอสอรายงานตัวแล้ว สี่ร้อยเก้าสิบแปด คน
เหลือแค่นายพีรพันธ์สารีรัฐวิพากษ
หัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติที่ยังไม่ได้เข้ามารายงานตัว
แต่มีรายงานมาว่าจะเข้ามาวันพรุ่งนี้ช่วงเย็นๆนะคะ

ถ้าพูดถึงเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรเนี่ยนะ
มีอยู่คนหนึ่งที่เคยออกมาบอกไว้ว่า ก้าวไกลจะไม่ได้
แล้วคนที่จะเป็นเนี่ยคือคุณสุชาติตันเจริญ

เจ้าของฉายาพ่อมดดำ
คนที่เคยบอกเอาไว้คือคุณจตุพรพรมพันธ์

พูดไว้หลายครั้งหลายหน ใช่

คุณจตุพรวันนี้ผมเชิญมาคุยที่เปิดปากกับภาคภูมินะ นะฮะนี่ฮะ ค่ะ
มีอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรด้วยอดีตกรกต
ผมก็ถามย้ำเหมือนเดิมว่าตกลงยังยืนยันแบบนี้ใช่ไหมนี่นะฮะ
คุณจตุพรเนี่ย บอกว่าขอยืนยันเหมือนเดิม ที่วิเคราะห์สถานการณ์เอาไว้ตั้งแต่ต้น
เพราะเขาบอกเขาอยู่ในแวดวงการเมืองเขารู้หมดฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหน
แล้วเคยอยู่ทางซีกเพื่อไทยมาด้วย
ยืนยันว่าสุดท้ายแล้วตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรจะชื่อสุชาติตันเจริญ
โดยนายรัฐมนตรีจะชื่อพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ฮะเหรอคะ?
ใช่ ผมก็ถามว่าเอ๊ะคุณจตุพร มันยังไงมันสูตรไหนอะไรยังไง
มันทะลุฝั่งทะลุกำแพงไปฝั่งนั้นยังไงนะคะ
คุณจตุพรบอกว่าพอคุณสุชาติได้เป็นประธานสภาผู้แทนรัศดรไปแล้วเนี่ย
อย่าลืมว่าคุณสุชาติเนี่ยเคยอยู่ไทยรักไทย
ไปอยู่พลังประชารัฐแล้วตอนนี้ย้อนกลับมาอยู่เพื่อไทย
ใช่ค่ะ ค่ะ สายสัมพันธ์ทางนั้นเขายังมีกันอยู่ กลุ่มสามมิตรก็มาที่เพื่อไทยด้วย
หลังจากนั้นการโหวตเลือกนายกแน่นอนว่ายังไงคุณพิธาก็ไม่ได้
คุณจตุพรบอกต่อให้เป็นคุณเศรษฐาเป็นคุณอุ้งอิ๊งเป็นคุณชัยเกษม
นายกของเพื่อไทยก็ไม่มีใครได้เพราะฝ่าด่านเสียงสวไม่ถึง
หลังจากนั้นเนี่ยจะมีคนเสนอชื่อโหวตแข่งหรืออาจจะก้าวข้ามความขัดแย้งอะไรก็แล้วแต่
จะมาถึงชื่อแคนดิเดตนายกของพักพลังประชารัฐคือบิ๊กป้อม
ซึ่งแม้จะมี หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงณขณะนี้ แต่เมื่อได้เสียงสวสองร้อยห้าสิบ เสียงไปอีก
มันเกิน สามร้อยเจ็ดสิบหก บิ๊กป้อมได้เป็นนายก แล้วมันจะตามไปด้วย สถานสวภามาทันที
ไม่ใช่แค่งูเห่าไม่กี่ตัว มาทั้งสถานสวภาเลยเหรอคะ แล้วก็จะเป็นสูตรนั้นบิ๊กป้อมเป็นนายก
ส่วนคั่วรัฐบาลจะมีพักไหนมาผสมอะไรกันอย่างไรเนี่ยคุณจตุพรบอกว่ามันก็เป็นไปได้ทั้งนั้น
แต่ที่ไม่ ได้มาอยู่ด้วยแน่ๆก็ คือพรรค ก้าวไกล ปลายทางก้าวไกลไม่ ได้ทั้งตำแหน่ง ประธานสภาไม่ได้นะ จะแปลเป็นคนหรือจะแปลเป็นพรรคเนี่ย แต่ว่าวันที่ได้ประธานสภาวันโหวตเลือกนายก
ปรามาสว่าเขาจะจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยนี่ผิดพลาดเขาจะได้เสียงในสภาผู้แทนราษฎรเกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดเพื่อจะหาทางลงให้กับสวด้วยเพราะสว งดออกเสียงนะครับให้กับพิธา นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าจะมาลงมติให้กับพลเอกประวิตรสภาผู้แทนราษฎรก็ต้องสำแดงให้เห็นซะก่อน

ก็เขาต้องการอย่างในการเมืองมันเป็นเรื่องตัณหาเป็นเรื่องของความอยากครับ
ถามว่าแล้วทำไมอยู่ดีๆชื่อสุชาติตันเจริญจึงโผล่มา นะครับทั้งที่สุชาติออกจากพลังประชารัฐเข้ามาพรรคเพื่อไทย อ่า
แล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยแทบจะไม่พูดถึงสุชาติตันเจริญเลยเนี่ย อืม
แต่ว่าก็ไม่เคยออกมาปฏิเสธ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็มาติดกับสามร้อยเจ็ดสิบหกเหมือนกัน
และที่สำคัญในเงื่อนไขอื่นๆเรื่องอยากกลับบ้าน
เรื่องในกรตในกรตในกรกตและเรื่องอื่นมันเป็นองค์ประกอบกัน
แต่ท้ายที่สุดก็ต้องเอาความต้องการของเจ้าของพักนะ

ความต้องการคือต้องการกลับบ้าน
ใครอยากฟังเต็มหลังจบไทยรัฐนิวโชว์นะ

วันนี้ผมถึงขั้นเอาสูตรรัฐบาล
สี่คู่เอามาให้เลือกเลยที่เราอ่านกันเมื่อวาน
คุณจตุพรเลือกแบบไหนอาจารย์สมชัยเลือกแบบไหน

ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสสพยาวแกนนำพรรคพลังประชารัฐ
วันนี้พูดถึงกรณีที่คุณปรินาไกรคุบ

ออกมาบอกว่าคุณสุชาติตันเจริญเนี่ยจะเป็นประธานสภาผู้แทนรัศดร ค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกไม่เข้าใจว่าทำไมคุณปรินาเนี่ยออกจากพรรคไปหนึ่งปีแล้วเนี่ย
มาสร้างข่าวที่ไม่เป็นความจริงยืนยันว่าแม้ตัวเองจะนับถือและเคยร่วมงานกับคุณสุชาติ
แต่เมื่อคุณสุชาติย้ายสังกัดไปอยู่พักเพื่อไทยแล้วก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกัน
เพราะนั่นคือเรื่องภายในของพักเพื่อไทยนี่ฮะร้อยเอกธรรมนัฐบอก
ขอยืนยัน เราต้องยึดมั่นในมารยาททางการเมืองต้องให้พักที่ได้คะแนนเสียงเยอะที่สุด
จัดตั้งรัฐบาล ช่วงนี้ขออยู่นิ่งๆเดินหน้าลงพื้นที่พบปะพ่อแม่พี่น้องชาวพะเยา
ที่ไว้วางใจเลือกมาเป็นสอสออีกสมัย ซึ่งต้องทำหน้าที่ให้หนักขึ้น
ล่าสุด ค่ำวันนี้ฮะ มันมีรายงานข่าวว่าอย่างนี้ ค่ะ
ผมก็พยายามตรวจสอบทีมข่าวไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์
เราก็พยายามตรวจสอบว่าเออมันใช่ไม่ใช่อย่างไร
ล่าสุด ไทยรัฐหนังสือพิมพ์ด้วย เราตรวจสอบกันหมดเลย ค่ะ
ล่าสุดนะฮะไทยรัฐทีวีเราได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวนะครับ
ว่าประเด็นการหารือระหว่างพักเพื่อไทยกับพักก้าวไกล
ในเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรได้ข้อยุติแล้ว โดยที่พรรคก้าวไกล
จะได้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรเพื่อไทยยอมถอยให้
เพื่อไทยจะได้ตำแหน่งรองประธานสภาสองตำแหน่งแต่ มันมีเงื่อนไขคำว่าแต่
ค่ะ มันเป็นเงื่อนไขที่ว่าทั้งแปดพรรคร่วม
ฝ่ายค้านเดิมที่กำลังจะเป็นว่าที่รัฐบาลในขณะนี้เนี่ยนะฮะ
แต่ถ้าคุณพิธาไม่สามารถฝ่าด่านสวได้ได้เสียงโหวตไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง

และจะต้องร่วมกัน ผลักดันให้เพื่อไทยเนี่ย ได้สลับมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
คือก่อนหน้านี้ ต่างฝ่ายต่างก็ยืนยันว่าขอตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัษฎรใช่ไหม

รายงานข่าวที่ออกมาช่วงค่ำเราก็ตรวจสอบจากแหล่งข่าวแล้ว
เขาก็ยืนยันนะ ว่าณขณะนี้ตกลงกันใหม่แล้ว ค่ะ
เพื่อไทยยอมถอยก้าวไกลเอาประธานสภาไป
รองประธานสภาสองคนเป็นของเพื่อไทย ค่ะ
แล้วร่วมกันผลักดันให้คุณพิทาได้เป็นนายก ค่ะ
แต่ถ้าโหวตไม่ผ่านห้ามทิ้งกันนะ
ห้ามห้ามแยกจากกันไปไหน
ยังอยู่กันเหมือนเดิมไม่ต้องไปจัดสูตรใหม่คั่วไหนอะไรยังไง
อยู่กันที่เดิมด้วยกันเหมือนเดิมนี่แหละ
ต้องมีดิวลลับสลับคั่วอะไรทั้งสิ้น

ได้เป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
อันนี้คือข้อมูลที่เราเช็คมาตอนสี่ทุ่มสิบแปดนาทีวันนี้เนาะ

คือการเมืองเพราะนั่นคือแหล่งข่าวใช่

คุณหมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย ค่ะ
สือพิมพ์ไทยรัฐออนไลน์
เราก็โทรไปถามเพื่อตอกย้ำว่าเออตกลงมันใช่ไม่ใช่คุณหมอ

พูดคุยกันก่อนทีมเจรจาก็คือชุดของคุณภูมิธรรม ซึ่งก็แล้วแต่ว่าเขาจะนัดกันช่วงไหน ค่ะ
ส่วนวันที่สองกรกฎาคมนี้ที่นัดกันเนี่ย ระหว่างแปดพรรคร่วมรัฐบาล
จะเป็นการคุยกันเกี่ยวกับประเด็นต่างๆรวมถึงรายงานสรุปเรื่องราวต่าง
ซึ่งทางทีมเจรจาสองพักเรื่องประธานสภานัดช่วงเช้า
หัวหน้าพักและแกนนำแปดพักร่วม นัดช่วงบ่าย
แต่คุณหมอชนน่านบอกว่าก็ยังไม่ทราบว่าจะเปลี่ยนแปลงอีกหรือไม่นะ
ดังนั้นเรื่องประธานสภาตามที่มีข่าวออกมาณขณะนี้เหมือนที่เล่าให้ฟัง
ค่ะ หัวหน้าพักเพื่อไทยบอกว่าขอให้รออีกนิดนึง
เพื่อรอฟังทีมเจรจาก่อนนั่นก็แสดงว่า
คุณหมอชนน่านไม่คอนเฟิร์มกระแสข่าวที่ออกมา
ส่วนวันนี้เห็นบอกคนเห็นว่าคุณพิธาไปดูการแข่งขัน ไปเชียร์วอลเล่ใช่

คุณพิทาบอกว่าดีลประธานสภายังเจรจาอยู่
หัวหน้าพักเพื่อไทยหัวหน้าพักก้าวไกลบอกตรงกันนะครับ
บอกไม่ยืนยันนะเขายังเจรจากันอยู่ แต่ไอ้แหล่งข่าว
รายงานข่าวต่างที่ออกมาในขณะนี้ว่าเพื่อไทยยอมถอย
แต่มีแบบนี้ข้อแม้แบบนี้ เดี๋ยวรอฟังกันต่อไปกันแล้วกัน ค่ะ
บอกแล้วว่าการเมืองต้องติดตามแบบไหนนะคะวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมง
เอาชั่วโมงต่อชั่วโมงก่อนดีกว่าตอนนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวใต้ตาไม่ได้นอนกันนะ
อะตอนนี้ดิวยังเป็นยังไงยังไม่รู้แหละแต่ว่าไหนก็ไหนแล้ว
ในเมื่อมันใกล้จะเข้าสู่การเปิดสภาใกล้เข้าสู่การเลือกประธานสภาแล้ว
เราย้อนไปดูกันหน่อยดีไหมคะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ประธานสภาของประเทศไทยเราเนี่ยเขามาจากไหนยังไง
หน้าตาแบบไหนทำงานยังไงกันบ้างไปติดตามเรื่องนี้กันหน่อยทีมข่าวเรา
หามาให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันค่ะ นับตั้งแต่ประเทศไทยมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จะพบว่าผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทน
ส่วนใหญ่ล้วนมาจากคนของพรรคการเมืองที่ได้รับเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งแทบทั้งสิ้น
อย่างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พรรคประชาธิปัตย์เสนอชื่อนายมารุตบุญนาคเป็นประธานสภา
มนตรี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พรรคชาติไทยได้รับเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่ง
เสนอชื่อนายบุญเอื้อประเสริฐสุวรรณเป็นประธานสภา
โดยมีนายบรรหารศิลปะอาชาจากพรรคเดียวกันดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พรรคความหวังใหม่เสนอชื่อนายวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นประธานสภา
โดยมีพลเอกชาวริตยงใจยุทธจากพรรคเดียวกันเป็นนายกรัฐมนตรี
เช่นเดียวกับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พรรคไทยรักไทยได้คะแนนเสียงถล่มทลาย
ก็เสนอชื่อคนของพักตัวเองเป็นประธานสภาเช่นกัน
ทั้งนายอุทัยพิมพ์ใจชนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นายโภคินพลกุลในปี สองพัน
โดยมีนายกรัฐมนตรีชื่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตร
จนแทบจะกลายเป็นประเพณีทางการเมืองที่สืบต่อกันมา
นับครั้งได้ที่ประธานสภาจะไม่ได้มาจากพักอันดับหนึ่ง
อย่างสี่ปีที่แล้วชื่อของนายชวนหลีกภัยจากพรรคประชาธิปัตย์
ซึ่งมีสอสอเป็นอันดับสอง ห้าสิบสอง ที่นั่ง
รองจากพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นแก่นำรัฐบาลเกือบเท่าตัว
แต่ก็สามารถต่อรองเก้าอี้ประธานสภามาครองได้สำเร็จ
เพราะพลังประชารัฐต้องการเสียงหนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคตัวเองได้เป็นนายกรัฐมนตรี